ชะเอมนะครับ
ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน เท่าไหร่นะคุณป่าเท่าไหร่นะ ร้องได้ให้ล้าน สวยงาม นะคะถ้า สวยงาม

เพลงนี้ก็คือเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพนะฮะ
ของคุณสุนารีราชศรีมานั่นเองนะฮะเป็นเพลงที่โด่งดังยิ่งใหญ่ของคุณสุนะครับ
ฝีมือการแต่งเพลงของคุณจิตกรบัวเนียมเขาเรียกว่าเป็นเพลงแนวเพลงไทยเดิม
ประยุกต์มีทำนองแบบเหมือนไทยเดิมนิดนิดนะครับทางด้านล่างก็ดูเอาไว้นะครับ
นี่นะฮะต้องทำแบบนี้นะฮะทำการบ้านแล้วก็มีสมาธิ
ดูเป็นชะเอมอีกคนนึงจากคราวที่แล้วนะฮะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวพอเราอัดรายการไปเรื่อยเนี่ยจะอายุมากขึ้นไปเรื่อยนะครับ

แก่ ไม่แก่ไม่แก่ใจเย็นๆโอ้ค่ะอันนั้น
อันนั้นคุณยายอันนี้ก็โอ๊ยงอมนะลูก
ดูสุขุมเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าอายุ นะดูนิ่งมากเลย
มาถึงเพลงที่หกกันเลยเพลงที่หกนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทแล้วนะครับ
ถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่หกมาเลยครับ

โอ้ย
ถามคุณเจมส์ก่อนก่อนจะไปถามคนอื่น
อายเป็นเพลงหนึ่งที่ ไม่ได้จดค่ะ

น้องเขาฟังไปนี่ถึงกับอึ้ง
คุณหนุ่ยเองก็มีแบบว่ารอยยิ้มที่แบบเป็นกังวลนะ

เพลงนี้ยากครับมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง
และเนื้อมันจะสับสนหลายดอกด้วย
มั่งเพลงนี้ยากผมเคยร้องของผู้ชายก็ยังผิดอยู่เลย คิดว่าเจเอมจะเล่นหรือจะหยุดครับ
สุดท้ายเนี่ยน้ำส้มอัดคิดต่างไหมคะ?

แล้วก็คือร้องก็ยากด้วย

ตอนนี้สถานการณ์แหมทางด้านล่างนี่

เพลงที่หกนะครับ
มูลค่า แปดหมื่น บาท
เอมจะเล่นหรือจะหยุดครับ
ตื่นเต้น แปดหมื่นหกหมื่นสามหมื่นถ้าหยุดหกหมื่นบาทรับเลย
คือเพลงนี้เอ็มรู้เนื้อหมดเลยนะคะ
แต่เอ็มไม่มั่นใจเพราะว่าอย่างที่แบบทุกคนนะคะบอกหมดเลยว่า

คุณชะเอมนะครับเดินทางมาจนถึงเพลงที่หกนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ไหวนะครับถอดใจถึงร้องไปเนี่ย
ถึงแม้จะมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวก็ไม่น่าจะเสี่ยงนะครับ
ตอนนี้เธอก็หยุดอยู่แค่เพลงที่ห้าไม่ได้ร้องเพลงที่หก
เพราะฉะนั้นรับเงินที่สะสมมาทั้งหมดห้าเพลงรับไปทั้งหมด หก หมื่นบาท ครับ หก หมื่น บาท เพลงลองแนะนำนะฮะใครที่อยาก

เชิญชวนทุกๆคนค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่ชอบการร้องเพลง ชอบฟังเพลงลูกทุ่ง อยากให้
เข้ามาสมัครเข้ามาเล่นกันค่ะ รายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับน้องชะเอมนะครับที่มาสร้างความ
สุขให้กับรายการของเราขอบคุณมากครับเชฟครับ
เอาล่ะมาถึงด้านล่างค่ะ
ทั้งห้าท่านค่ะตอนนี้เวทีของเราก็โล่งอยู่หนึ่งในห้าคนนี้ค่ะ
จะเป็นใครที่จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเรา
ใครกดได้ก่อนเป็นเบอร์หนึ่ง
และตอบว่าเพลงที่จะเปิดต่อไปนี้แค่ชื่อเพลงนะครับ

พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์
กดแล้วค่ะ
หนุ่มสายเขียวของดิฉันค่ะคุณบันเจิด

คนแรกและคนเดียวเลยคนอื่นไม่มีใครกดนะครับ

ไก่ตาฟาง ถูกครับ

สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่

ผู้แข่งขันของเราในวันนี้จะมาหยิบเงินล้านได้หรือไม่นะครับ

ตอนนี้ไปพบกับเรื่องราวของเขา

สวัสดีครับ ผมชื่อนายบรรเจิด
นามสกุลแซ่โงอายุ สามสิบเก้า ปีครับ

นั่นก็คือกระเป๋ารถเมล์สายหนึ่งถนนตกท่าเตียนครับ

ได้เปอร์เซ็นต์จากการขายตั๋วร้อยหนึ่งได้สิบบาทครับ

แต่บางวันน้อยที่สุดนะครับ

สาเหตุที่ผมทำงานหนักยืนตั้งแต่ตีห้าครึ่ง

ก็เพราะว่าผมจะหาเงินไปเลี้ยงเมียผมครับ
เพราะว่าผมมีเมียแก่ครับ อายุห้าสิบสองปีนะครับ

เออมีเมียแก่ก็ดีอะเขาอายุเยอะกว่าเรา

อยู่กันมาตั้งจะยี่สิบปีแล้วครับผม
ผมอยากจะบอกเมียแก่ๆของผมคนนี้ว่า

เฮ้ย
เราเคยมีแฟนที่แบบอายุน้อยกว่าเรามาก่อนไหม?

วัน อันนี้เดินผ่านหรือว่าอะไรฮะ
ทำไมอะทำไมเขาบูดทิ้งไปก่อนหรือว่ายังไง

มาครับมาให้เป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่าง

สวัสดีครับ สวัสดี

แก่แต่ตัวหัวใจยังวัยรุ่นค่ะ หัวใจยัง
คุณนาครับเด็กคนนี้ดื้อไหมฮะ

เวลาเขาดื้อเราใช้วิธีอะไรจัดการเขา?

นี่ไปเจอไปจีบอะไรกันตอนไหนเนี่ย

หรือเขามาเป็นเด็กเสิร์ฟหรือเขาทำอะไร

มานั่งมานั่ง นั่งรอเพื่อน รอเพื่อน

ก็เลยไปถามเอามาไงคนเดียวไม่กลัวเรื่อง
ไม่กลัวทำไม มือไม้ไม่เท่ากัน

เขาบอกอะ มานั่งด้วยกันไหม
บ้าเหรอ คำเดียวสั้นๆจริงไหมฮะคุณอา
คำเดียวสั้นว่า ฉันเปล่านะเขา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

ไปนั่งไปคุณนาง รักไหมรักไหมคุณพี่นาง จะเหลือเหรอคะ

พักหนึ่งเชื่อไหมคุณป่านี่ขนนี่ลุกเกลียว

เห็นนะรถเมย์นะไม่รู้สายอะไร
เป็นรถเมย์แบบไม่ติดแอร์
คือเป๊กเห็นนะรถค่อยเลื่อนมาเลื่อนมา

สักพักหนึ่งเป๊กได้ยินเสียงหมาหอน

รถเมย์ค่อยเลื่อนมารถเมย์ผีสิงแล้วนี่เลื่อนมา เลื่อนมา
เลื่อนมาพอเลื่อนมาตรงหน้าเท่านั้นแหละคุณพระ คนเข็นรถกันเต็มเลย ฮะ รถเสีย รถเสีย เข็นอยู่ข้างหลัง อ๋อเขาเข็นอยู่ข้างหลัง จะไปสรรหาเรื่องอะไร มานะ เป๊กกี้เอ้ย ตกลงพอหายขนลุกเสร็จก็ช่วยเขาเขียนต่อเหมือนเดิม เอาไม่ช่วย ไม่ช่วยนั่งดูเฉยๆ อืม เหรอ อะนั่นเป็นเรื่องอาชีพของเราตอนนี้มาถึงเรื่องร้องเพลงลูกทุ่งกันบ้าง ค่ะ
เป็นไงมาไงเราถึงชอบเพลงลูกทุ่ง ก็เคยฟังชอบฟังลูกทุ่งตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็ร้องบ้างฟังบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดอยากจะมาร้องที่นี่บ้าง ค่ะ อุ้ยตอนนี้ค่ะคุณขา หนุ่มเด็กแก่ยังไงไม่รู้แต่ว่ามีคนมานั่งแทน คุณบรรเจิดแล้วนะคะนั่นก็คือคุณดีเจสวัสดีค่ะ ครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะคุณดีเจก็เป็นอีกท่านหนึ่งเข้ามาเสริมทัพทางด้านล่างของ
เราแต่ตอนนี้เป็นเวลาของคุณบันเจิดมาถึงเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่า ห้าพัน บาทนะฮะฟังแล้วต้องร้องอย่างเดียวเพลงที่หนึ่งไม่สามารถจะหยุดได้มีวิธีเดียวถ้าไม่มั่นใจคือตัวช่วยนะครับ เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

เพราะว่าแงะแรกที่แวบเข้ามาคือ

ตัวเล็กของหนูเนี่ยน้ำส้มเนี่ยน้อง ดูท่าทางเป็นคนฟังเพลงเยอะ
เป็นเพลงอารมณ์ประมาณจีบสาว
แล้วก็จะรู้สึกตลอดว่าเวลาที่
ใครมาร้องเพลงนี้จะรู้สึกหล่อมากอันนี้ก็รอรอดู ถามน้ำส้มได้ไหมเพลงเนี้ย
อายุนานกี่ปีมาแล้วสิบได้ไหม ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงทีนี้ต้องมาถามเจ้าตัวแหละนะคะ คุณบันเจิดครับ
เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะฮะ
กฎิกาของเราคือจะต้องเล่นไม่มีสิทธิ์หยุด
มีอย่างเดียวนะฮะคุณบันเจิด ที่จะช่วยคุณบันเจิดได้นะครับ
ตัวช่วยมีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
คุณบันเจิดเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้ทีเดียวหมดในเพลงเดียวหรือจะใช้สองตัวหรือจะตัวเดียวก็ได้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตกลงว่า ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว คิดดีแล้วเหรอ ก็เห็นเขากากบาทก็เลยไม่ใช้
นี่เชื่อเมียขนาดนี้เลยเหรอ จริงเหรอ? เชื่อครับ
เขาต้องเชื่อเขาเขาหวังดีกับเราแล้วเดี๋ยวเราเองอะ
ถ้าร้องผิดเราจะไม่เสียใจเหรอคุณ ไม่ได้ตังค์เดี๋ยวเขาก็มาว่าผมเอง
ยังไงก็ต้องเชื่อการตัดสินใจเคารพการตัดสินใจของคุณบันเจิดนะฮะ
พร้อมนะครับคุณบัญเจิดพร้อมครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าห้าพันบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง เพลง มาครับ
ขอให้โชคดีนะคุณบรรเจิดนะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สิ้นปี ถึงไร มงกุฎแต่สะดุดตากว่านางงาม
โอ้แม่เนื้อเย็นใครเห็นเป็นต้องเดินตาม

คนบ้านตรงข้ามหัวใจก็ตามคุณไป
เห็นคุณเดินผ่านแค่นั้นก็เป็นสุขใจ

แต่คุณนั้นมองข้ามไป
ไม่เห็นหน้าคุณวันใด
หัวใจเศร้าซึมหม่นหมอง
ไอ้หนุ่มหน้าบ้านวันนี้มีอาการป่วย
หัวใจมันย้วย ความสวยคุณขึ้นสมอง
นอนฝันนั่งเฝ้า ค่ำเช้าได้แต่แอบมอง
จิตใจริ้วลอยละล่องคิดถึงคุณทุกวินาที
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด
สวยไปทุกจุดถูกใจหนุ่มหน้าบ้านคนนี้
ถ้าไม่รังเกียจเจียดยิ้มให้ผมบ้างสิ
ให้ผมได้นอนฝันดีสักทีได้ไหมที่รัก
เอา

คุณป่าเรื่องเพลงเรื่องเนื้อหนูไม่รู้นะ

ระหว่างที่เขาร้องเพลงนะหนูไม่รู้ทำไมเขินเขิน
เพราะว่าอะไรสายตาเขามองเมียแล้วก็แบบ

เออมองเมียเหมือนแบบเหมือนเพลงนี้ร้องให้เมีย
แล้วแบบว่ารักเมียคนเดียว

ใช่ไหมคะเวลาถ้าแบบใครร้องแล้วจะดูหล่อเลย
เออจริงแล้วเขาร้องแล้วเป็นไงดูหล่อไหม?

อันนี้ไม่ได้หล่อธรรมดาหล่อลื่น
น้ำส้มว่าร้องถูกไหมคะ?

เพราะว่าโดยส่วนตัวคือหนูชอบเพลงนี้มากอยู่แล้ว

น้ำส้มเขาชอบเพลงนี้ด้วย

ที่ร้องไปคิดว่าถูกต้องทั้งหมดไหมครับ

แรกอาจจะแบบพยายามนึก

และแล้วก็มาถึงวินาทีที่สุดแสนจะตื่นเต้นในเพลงแรกของผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาจะอยู่หรือเขาจะไปนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณบันเจิดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า ห้าพัน บาท
คุณบันเจิด ร้อง
ถูก

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง